คนนี้ก็สวยไม่แพ้พี่แจ๊คเลยนะจ๊ะเกรสการก้า
ค่ะสว่างวาบออร่ามาเลย

ล่าสุดเนี่ยเป็นอิสระไปอีกจ้า

ปั๊วเห็นว่าจะลงปีหน้าเนี่ยมีให้ดูกันแน่นอน

เพราะว่าเธอเนี่ยหุ่นดีมาก
เจ้าตัวจะว่ายังไงกับกระแสเรียกร้องนี้นะคะ

มีหนุ่มคนใหม่คุยอยู่ด้วยล่ะค่ะ

ดีแบบนี้ไม่ถ่ายบิกินี่สักทีสองที

มันก็ยังเป็นช่วงที่แบบ
ช่วงที่เรายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ด้วย

พอถึงจุดหนึ่งที่เราผ่านความรักมา
แล้วเราก็เข้าใจแล้วว่าโอเค